หลังจากมีคนไปพบศพถึงสี่ศพถูกฆ่าโหดอยู่กลางป่ายางบนเขาที่จังหวัดชุมพรนะคะ
ที่บอกว่าฆ่าโหดเพราะว่าเกือบทุกศพเนี่ยถูกยิงเข้าไทยทอยด้านหลังหมดเลย
เขาบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือเจ้าของสวนยางข้างๆ ก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็หลบหนีไปขับกระบะของผู้ตายไปด้วยสำหรับผู้ตายทั้งสี่ศพเนี่ยเป็นคนไทยหนึ่งคือเจ้าของสวนยางที่เกิดเหตุ แล้วก็เป็นแรงงานชาวเมียน ครับ
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
นายประพันธ์นาคสิริค่ะไปจับตัวได้
ขณะที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านคู่เขยบนเขา
ในอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราธานี
โดยตำรวจเนี่ยแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของนายประพันธ์นะคะ

ตอนที่กำลังเดินอยู่ในสวนยางของชาวบ้านนะคะ
คุณผู้ชมลองดูนาทีจับกุมหน่อยนะคะ นี่ไม่จับของสั้น จังหวัดหลังสวน อ่าก็ว่า นี่ ก็ว่าฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา วางเพลิงเผาทรัพย์ มีอาวุธปืนแหลกเหลือกระสุนปืน ไว้ในครอบครอง ครับเอาใจเย็นจริง ตั้งดีครับตั้งหนึ่งเปิดเจ้า ครับผม วางเพลิงเผาทรัพย์ไหนอะ ครับ ครับผม
โดยไม่รับอนุญาต พาอาวุธปืนติดตัวในหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยไม่รับอนุญาต ชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน อ่าคุณเนี่ยคุณต้องจับตามหมายจับนี้นะคุณเคยถูกจับตามหมายจับนี้ ชิงทรัพย์ตรงไหนครับ ผมไม่ยอมรับครับ ไม่ยอมรับค่ะเพราะมีสองข้อหาที่เขาบอกว่า
เขาแปลกว่าเขาไปวางเพลิงเผาทรัพย์ตอนไหน
แล้วเขาไปชิงทรัพย์ตอนไหนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคุณผู้ชม
คือต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่นายประพันธ์ก่อเหตุเสร็จนะคะ
เขาขโมยรถกระบะของผู้ตายนะคะ

ก่อนที่จะไปประสบอุบัติเหตุที่สุราธานีค่ะ
เนี่ยไปประสบรถตกคลองเนี่ยอุบัติเหตุตรงเนี้ย

ปรากฏไปถึงเจอแต่รถไม่เจอตัว
ได้ข้อมูลมาว่ามีคนขับรถเก๋งมารับผู้เกาะเหตุออกจากพื้นที่ไปค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบรถคันนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าเจอแต่รถไม่เจอปืนลูกซองที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
จนกระทั่งสิบหกกรกฎาคมเมื่อวานนี้ได้เบาะแส
ว่านายประพันธ์เดินหลบหนีขึ้นไปที่เชิงเขาแล้วก็ตามจับตัวได้
แล้วก็ยังเจอเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกาะเหตุ
มีมีดพระหนึ่งเล่มอุปกรณ์เสพกัญชาและรองเท้าบูธหนึ่งคู่ค่ะ
นายประพันธ์เนี่ยยอมรับนะคะว่าก่อเหตุยิงผู้ตาย
ก็คือนายประยงที่เป็นคนไทยที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ยยิงจริง

นายประพันธ์บอกว่าแค้นเก็บความแค้นมาตลอดสามปีแล้ว

เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยไปยิงหมูและเผาขนำของเขา
ปีที่แล้วเนี่ยเขาดักจะยิงผู้ตายมารอบนึงแล้วนะคะ
เอาลูกซองไปดักยิงนายประยงมาแล้วครั้งหนึ่ง

จนกระทั่งเช้าเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคม
นายประพันธ์บอกฟ้าฝนมันเป็นใจพอดี
ประกอบกับวันนั้นผู้ตายเนี่ยขับรถลงมาจากสวนยางบนเขามาสูบน้ำ
ก็เลยเดินไปเอาปืนลูกซองในกระท่อม
ยิงใส่ไปสามนัดจนตาย
จากนั้นก็กล่าวขอโทษกับศพอะครับ
แต่อย่างที่บอกเขาฆ่าไปสี่ศพใช่ไหมพี่อุ๋ย
ยิงเจ้าของสวนที่เป็นคู่แค้นที่บอกเก็บความแค้นมาสามปีเนี่ย

ตำรวจก็ถามว่าแล้วแรงงานชาวเมียนมาสามคนนั่นเกี่ยวอะไรทำไมต้องไปฆ่าเขาด้วย
เขาบอกว่าแรงงานเมียนมาร์สามคนนั้นเนี่ยรู้มาว่าลักลอบขายยาเสพติดให้วัยรุ่นในพื้นที่
แล้วก็ชอบขโมยขี้ยางในสวนเขาไปขายเตือนกี่ครั้งก็ไม่ฟัง
พอดีวันเกิดเหตุหลังจากฆ่านายประยงเสร็จแล้วเนี่ย
เห็นทั้งสามคนกำลังขโมยขี้ยางสวนเขาอยู่พอดีเลย
ก็เลยโมโหยิงทั้งสามคนจนตาย
และยังเผาหนึ่งในแรงงานเมียนมาซ้ำไปพร้อมกับปืนที่ก่อเหตุด้วย ก็ตอนที่ว่าผมจะกลับแล้วเลยจังหวะคนเป็นใจลมพัดย้อยผมจะปืนมาไว้ตรงนั้นแน่ที่สอบปืนผมบนเขาแน่ส่วนผมนี่ต้นหนังไปตาลุยนะยิงพลาม
ถามว่าทำไมโดนข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ก็นี่ไงคะ
เผารถมอเตอร์ไซค์แรงงานชาวเมียนมาเผาศพเขาซ้ำหลังจากยิงเขาตายแล้วอะ
ส่วนข้อหาเรื่องของชิงทรัพย์ใช่ไหมคะ
ก็ขโมยรถกระบะคนตายขับหลบหนีไป
ทีนี้บ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีตำรวจคุมตัวนายประพันธ์
ออกจากสพชัยบุรีกลับไปให้พนักงานสอบสวน
ในพื้นที่เกิดเหตุก็คือสพนาศักดิ์สอบปากคำนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเผื่อใครยังไม่ได้ตามเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้
มีคนไปพบศพนายประโยงสมนึกวัยหกสิบเอ็ดปี
ถูกยิงตายอยู่บนถนนลูกรังทางเข้าป่ายางพารากลางหุบเขา
ห่างจากถนนสายสี่สิบเอ็ดเข้าไปประมาณสิบห้ากิโลเมตร
สภาพศพนอนหงายมีทางมะพร้าวปิดร่าง
มีแผลถูกปืนลูกซองยิงเข้าลำตัวใบหน้าแล้วก็แขนกว่ายี่สิบรู
ว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงแล้ว
ห่างจากศพไปสามสิบเมตรเนี่ยมีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สองปลอกค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจเจอศพที่สองชื่อในขาวนะคะอายุสี่สิบปีเป็นชาวเมียนมา
ถูกเผาดำเป็นตอตะโกคร่อมอยู่บนซากรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกเผาไปด้วยกัน
ทะเบียนหนึ่งกกห้าแปดหนึ่งหนึ่งชุมพร
ห่างจากจุดพบศพของนายประยงแค่สามร้อยเมตร
ตำรวจก็เดินตรวจสอบต่อไปเรื่อยจนถึงบ้านพักคนงาน

ศพของในน้องวัยสามสิบเจ็ดปีชาวเมียนมาร์เหมือนกัน
โดนยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ไทยทอยซ้ายกระสุนทะลุแก้ม
นอนเสียชีวิตบนเตียงหน้าบ้าน
เข้าไปในบ้านเจอศพที่สี่คือนายนายอายุห้าสิบปีชาวเมียนมาร์
โดนยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ท้ายทอยเหมือนกันนะคะ
เมื่อกี้นี้นายประพันธ์ให้การว่ายังไงนะคะ
เห็นสามคนกำลังขโมยขี้ยางในสวนเขาพอดี
โมโหก็เลยยิงแต่ดูจากพื้นที่แล้วเนี่ย
สองคนโดนยิงตายในบ้านบนเตียงนอน
อีกคนนึงโดนยิงพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์
พยานและญาติของนายประยงผู้ตายค่ะบอกเลยว่าถ้าถามว่าสงสัยใครก็สงสัยประพันธ์นี่แหละเพราะสวนยางอยู่ติดกันและ
มีเรื่องกันมาหลายครั้งแล้ว
ญาติของนายประยงบอกว่านายประพันธ์มีนิสัยอันทภาณ
พกปืนแล้วก็ชอบข่มขู่แรงงานต่างด้าว
แล้วก็มีประวัติติดยาเสพติดด้วย

นายประพันธ์คนนี้ก็ขับกระบะของนายประยงหนีไป

คว่ำบนถนนสุราชนครศรีธรรมราช

แต่พอไปถึงกะว่าคงจะต้องเจอ

สารจังหวัดหลังสวนชุมพรก็เลยออกหมายจับนายประพันธ์
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา

ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนและสุดท้ายตำรวจก็มาตามจับได้เช้าวันนี้ค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่นะคะตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดก่อนถึงที่เกิดเหตุ
กล้องบันทึกเสียงปืนเอาไว้ได้ชัดเจนนะคะมีสองช่วงช่วงแรกคือหกโมงห้าสิบแปดนาทีของวันที่สิบห้ากรกฎาคม
เสียงปืนดังขึ้นสามนัด ช่วงที่สอง สิบโมงอีกสองนัด แต่ว่ากล้องเนี่ยบันทึกได้เพียงแค่ช่วงเช้านะคะ
แล้วก็มีภาพอีกมุมหนึ่งที่เห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่ผ่านไปแล้วก็ขี่เร่งเครื่องหลังได้ยินเสียงปืน
ก่อนที่ลูกชายเนี่ยจะไปพบศพพ่อก็คือนายประยงผู้ตายแล้วก็ศพอื่นๆเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
นี่ค่ะเสียงปืนดังชัดเจนเลยนะคะนอกจากภาพวงจรปิดชุดนี้แล้วทีมข่าวยังได้ภาพวงจรปิดตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ดนาทีด้วยนะคะ
เป็นภาพที่นายประพันธ์เนี่ยก่อเหตุแล้วก็ขับรถกระบะของผู้ตายคันนี้ค่ะขับกระบะของนายประยงผ่านสวนออกไป
ซึ่งหลังกระบะเนี่ยยังบรรทุกถังน้ำสีฟ้าขนาดใหญ่ห้าถังไปด้วย
ภาพจากวงจรปิดมุมนี้นายประพันธ์ขับไปจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุจนรถพังเสียหายก่อนที่จะหลบหนีต่อนะคะ
ทีมข่าวยังได้ภาพกล้องวงจรปิดเวลาห้าโมงสี่สิบแปดนาทีช่วงเย็นด้วยค่ะ
เป็นภาพตอนที่รถกู้ภัยขับบนถนนสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชที่ตำบลพลายวาดอำเภอกาญจนดิษฐ์นะคะ
หน้ากล้องไปก่อนถึงจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตร
จากนั้นหกโมงสี่นาทีค่ะ
จะเห็นว่ามีรถตำรวจขับผ่านหน้ากล้องไปเพื่อมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ
ที่นายประพันธ์เนี่ยขับกระบะของผู้ตายไปประสบอุบัติเหตุด้วยนะคะ
ญาติญาติเองก็มีการประสานติดต่อรับร่าง
นายประยงมาตั้งบำเพ็ญกุศลเป็นคืนแรก
แล้วก็มีการนิมนต์พระสงฆ์ไปเชิญดวงวิญญาณนายประยง
ตรงจุดเกิดเหตุที่ถูกยิงด้วยนะคะ
ได้คุยกับญาติคนสนิทของนายประยงค่ะบอกว่า
ผู้ตายกับนายประพันธ์เนี่ยไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกันนะ
แต่เป็นเรื่องที่นายประพันธ์เข้าใจผิด
คิดว่าผู้ตายไปหาเรื่องกลั่นแกล้ง

เขาแค้นที่ไปยิงหมูแล้วไปเผาขนำเขาใช่ไหมคะ

ต้นปีที่แล้วที่ขนำของนายประพันธ์ถูกเผาเนี่ย
นายประพันธ์คิดว่าผู้ตายเป็นคนเผา

แล้วตอนนั้นนายประพันธ์ก็บุกมายิงถล่ม

แต่ก็ใจดีอุตส่าห์ใจดีไม่เอาเรื่องในครั้งนั้น
ที่เขาบอกว่าเคยไปดักฆ่ารอบนึงแล้ว

การที่นายประพันธ์ตั้งใจขับไปที่สุราชธานีเนี่ย
เชื่อว่าจะไปยิงญาติของนายประยง
ซึ่งก็คือตัวเขาเองที่ให้สัมภาษณ์กับเราเนี่ย

เธอเชื่อว่าดวงวิญญาณของนายประยง
แล้วก็ชาวเมียนมาร์อีกสามศพอาจจะช่วยเหลือเอาไว้ ก่อนหน้านี้สามวันทะเลาะกับน้องชายของพ่อ บอกว่า ไม่ไม่มันมันเป็นปีแล้วแต่ยังไม่จบไง แล้วอยู่ๆแล้วก็มาถามว่าทะเลาะกันเรื่องแบบนี้ว่าเออเผาจริงพ่อ
จริงอะไรเงี้ยแต่น้องชายบอกว่ามึงเข้าใจผิดมึงต้องไปถามใหม่มึงต้องไปถามแกเลยมึงไม่ต้องมาทำแบบนี้มึงต้องไปถามมึงต้องไปคุย
เลยนู่นนี่นั่นไง แล้วมันก็ไม่คุย

มีเจ้านายที่ดูแลแบบเขาเขาก็โอเคนะ

ได้คุยกับน้าของคนงานชาวเมียนมาร์ทั้งสามคนที่เสียชีวิตด้วย
คือทั้งสามคนเธอบอกเป็นหลานเธอนะคะ
เธอก็มาที่สพนศักดิ์มาทำเอกสาร รับเงินเยียวยา
จากกระทรวงยุติธรรมจังหวัดชุมพรศพละหนึ่งแสนบาท
บอกว่าหลานมาทำงานประเทศไทยได้สิบกว่าปีแล้ว
แล้วก็มาเฝ้าสวนยางพาราที่เกิดเหตุได้ประมาณสัก สามสี่ ปี
ยืนยันว่าหลานเธอไม่เคยมีพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยอย่างที่ถูกกล่าวหา
และทั้งสามคนเองก็ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้เธอฟัง
คาดว่าหลานเธอน่าจะถูกฆ่าตายแบบไม่รู้ตัว

เพราะว่าหลานทั้งสามคนคือเสาหลักของบ้าน
ทำงานในประเทศไทยส่งเงินไปเลี้ยงดูพ่อแม่ที่เมียนมา
แล้วที่เขากล่าวหาบอกว่าสามคนนี้จะไปขโมยขี้ยางบ้านเขา อ๋อไม่ไม่ไม่เคยเลย คนที่ทำไปสามคนนี้อยู่มานานแล้ว ไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยเสียเฉยเลย ไม่มีเลย ท่านผู้ชมครับหลังจากที่นายประพันธ์ ถูกนำตัวมาถึงสภ.นาศักดิ์นะครับ

ดูสิฮะมารอดูหน้าผู้ต้องหากันค่ะตำรวจก็ต้องมาช่วยกัน
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหา

นี่ฝนตกด้วยวันนี้
ทาง ทางญาติทางครอบครัวของผู้ตายด้วย มารอดูหน้าผู้ต้องหานะฮะ
คุณสุชาดาก็พยายามสอบถามนายประพันธ์นะครับว่าเออสรุปแล้วที่เดินทางไปสุราษฎร์ธานีเนี่ยไปหาใคร
มีใครช่วยเหลือ นายประพันธ์บอกว่าไปเองนะฮะไม่มีใครช่วยเหลือนะครับ
ก่อนไปเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เมายาแล้วก็คิดไปเอง ค่ะ
ทุกเรื่องที่บอกไปเนี่ยมีหลักฐานทั้งหมดเป็นความคับแค้นที่เก็บมา๓ปีเต็ม
ความที่นี้ด้วยครับ คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะ สุดท้ายก็
ต้องรอการสืบสวนขยายผลกันต่อไป

ลูกสาวคนกลางของนายประยงอะค่ะก็มาดูหน้าคนร้ายที่ฆ่าพ่อเหมือนกันนะคะ
คือเธอบอกเธอเห็นหน้าคนร้ายปุ๊บนี่คือร้องไห้โฮเลยค่ะ
เพราะว่าเธอแค้น พ่อเนี่ยอุตส่าห์มีเมตตาแถมยังมีพระคุณกับคนก่อเหตุ
เธอบอกเธอพยายามจะเข้าไปคุยด้วยนะ แต่ว่าเธอก็ไม่ไหวจริงๆนะฮะจังหวะตรงนั้น ใช่
การยังไงไหมให้ถึงที่สุดหรือยังไงไหม